ที่เท้าฟื้นเจริญศรีกันต่อดีกว่า กับน้องการทัศนะคุณผู้ชมค่ะเออ
แต่ว่าล่าสุดมันจะมีเรื่องดรามงดราม่า ยังไงคะ
จบไปแล้วภาคใต้ คุณผู้ชมค่ะมานี่ที่ภาคกลางว่าวกันซื่อพูดกันดีดีกว่า
คืออย่างนี้คุณผู้ชมค่ะจะเล่าให้ฟังคือก่อนหน้านี้ช่วงแรกเลยจำได้ไหม
น้องการเนี่ยเขาปล่อยคาถาขุนแผนหลวงพ่อกลวยมา
โด่งดังเป็นผู้แตกจนหลายคนเรียกว่าการไหนก็การหลวงพ่อกลวยไง
ก็ใช่ไง แล้วคุณผู้ชมหลังจากนั้นเนี่ยก็ทยอยมีผลงานเกี่ยวกับวัด
จนเนี่ยเข้าข่ายเลยว่าคนบางคนบอกว่าอุ๊ยน้องการยังไม่เลิกหากินกับวัดอีกเหรอ
ยังหากินกับวัดอยู่อีกเหรอเออล่าสุดทีมข่าวบันเทิงไทย
รัฐค่ะของเราไปเจอตัวน้องการมาเนี่ยน้องก็เล่าให้ฟังว่าอุ้ยสำหรับดราม่าเนี้ยเจอตั้งแต่เพลงแรกๆแล้วพี่
ตอนนี้ผมโอ้ no care no สนผมไม่สนใจแล้วแล้วก็ไม่ซีเรียสด้วย
เพราะว่ารู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ ความตั้งใจก็คืออยากแนะนำสถานที่ที่สายมูเนี่ยไปไหว้แล้วสบายใจ
ให้คนได้รู้จักมากขึ้น ตอนนี้ ขอลุยโปรเจกต์มหามงคลให้เสร็จตามความตั้งใจที่วางไว้อันนี้ดีนะ ค่ะ
ไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะสาธุ
ก็ยังเป็นคอนเซ็ปต์เดิมที่เวลาเราออกเพลงมาก็จะเจอปัญหาอย่างนี้ตลอดเวลา
ส่วนตัวผมเองผมก็ไม่ได้ซีเรียสหรอกครับแต่เราก็มีแอบคิดบ้างว่า
แต่สิ่งที่เราทำไปมันทำให้คนมองอย่างนั้นเหรออะไรอย่างนี้
หลายคนก็จะบอกผมว่าทำต่อเถอะมันทำแล้วมันมีกำลังใจ
ถ้าเป็นแต่ก่อนมีตอบกลับครับแต่ด้วยทุกวันนี้มันอยู่ที่ความเคยชินไปแล้ว
มันชินจนที่รู้สึกว่าเราไม่ตอบกลับดีกว่า
จากหลวงพ่อกลวยแล้วทำไมไปหลวงพ่ออื่นล่ะ
คุณผู้ชมคนเรามีความศรัทธาได้หลากหลายเนาะ
แล้วน้องก็แบบนับถืออีกหลายท่านเกจิอาการ
ช่วยแบบให้เกจิอาจารย์ให้น้องเนี่ยมีแต่เรื่องราวดี
ออกจากวัดดีกว่ารู้สึกร้อนพูดไม่ค่อยชัดยังไงไม่รู้